คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องของสื่อออนไลน์ก่อนนะคะ
สื่อออนไลน์คือต้องบอกว่าเป็นดาบสองคม
คมหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีบางคนร่ำรวยจากการค้าขาย
อีกคมหนึ่งค่ะกลายเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพทำอะไรก็ไม่รู้
ล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะนักศึกษาสาวเป็นนักศึกษาปีสองแล้วก็เป็นเน็ตไอดอลด้วยหน้าตาสวยใช่ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชม โดนเอาภาพถ่ายส่วนตัวเนี่ย ไปโพสต์ขายบริการในสื่อออนไลน์
อันนี้เป็นเหยื่อกลุ่มแรกนะส่วนเหยื่อกลุ่มที่สองค่ะคือคนที่จะไปซื้อบริการเนี่ย
มีคนตกเป็นเหยื่อแล้วโอนเงินไปให้มิจฉาชีพกลุ่มนี้สักประมาณยี่สิบรายมูลค่าความเสียหายหลักแสนบาทค่ะ
สุดท้ายคุณแม่ของน้องอายุสักประมาณสี่สิบห้าปีพาลูกสาววัยสิบเก้าปีที่ตกเป็นเหยื่อบอกว่าไม่ไหวแล้ว
พาไปร้องขอความเป็นธรรมไปร้องเรียนกับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมบอกว่าช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยติดตามความคืบหน้าของคดีหน่อยเพราะลูกสาวถูกกลุ่มมิจฉาชีพ
นำภาพถ่ายส่วนตัวไปแอบอ้างขายบริการ
ผ่านทางโซเชียลก็คือสื่อออนไลน์
ได้รับความเสียหายมีคนหลงเชื่อเกือบยี่สิบราย
เงินไปซื้อบริการเป็นเงินกว่าสองแสนบาท

เห็นแต่ช่วงบนเนี่ยน้องเล่าบอกว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
มีเพื่อนส่งภาพถ่ายของน้องพร้อมกับข้อความ
ลักษณะคือชักชวนให้มาซื้อบริการทางเพศมาให้น้องดู
ก็เลยถึงบางอ้อเอาแล้วฉันโดนแล้ว
ถูกกลุ่มมิจฉาชีพนำภาพถ่ายส่วนตัว

หลอกให้เหยื่อโอนเงินมาก่อน
มีค่ามัดจำก่อนนะโอนเงินมาก่อน
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวจะนัดเจอตัวกัน
พอเหยื่อหลงหลอกหลงเชื่อโอนเงินมาปุ๊บ

ตอนนี้มีคนที่หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อสักประมาณยี่สิบราย
แล้วแต่ละรายไปแจ้งความไว้หลากหลายพื้นที่
ส่วนตัวน้องเองค่ะไปแจ้งความไว้ที่กองปราบ
กองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือปอทแล้วก็ที่สพชัยพฤกษ
แต่คดีมันไม่คืบหน้าไง
นี่ไงคดีมันไม่คืบหน้าน้องก็เลยต้องมากับคุณแม่
มาร้องขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์เนี่ยนะคะ
ล่าสุดกลุ่มมิจฉาชีพค่ะคุณผู้ชม
มันยังไม่หยุดค่ะยังนำภาพถ่ายของเธอ
มาเสนอขายบริการทางเพศอยู่เหมือนเดิม

ตอนนี้เธอทำได้เพียงโพสต์เตือนภัยว่าอย่าลงเชื่อนะ
หนูไม่ได้ขายบริการทางเพศแบบกลุ่มที่มิจฉาชีพเขาว่านะ

ถ้าเจอแบบนี้ก็คือมันทำได้อย่างเดียวคือแค่โพสต์เตือนอะไรอย่างนี้ค่ะ

อยากฝากเตือนอะไรที่คนที่หลงเชื่อการโฆษณาของของคนนี้บ้างไหม
ก็อยากให้ดูข้อมูลให้ดีก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก่อนที่จะแบบโอนไปหรือแบบเช็คเครดิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อน
เพราะว่าจำนวนเงินที่เสียไปมันก็มากอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

ซึ่ง อยากให้แบบเช็คเครดิตเช็คข้อมูลอะไรให้ดีก่อนนะคะ

ทนายรณรงค์ก็ตอนนี้หนึ่งทราบเรื่องและสองรับเรื่องแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวจะไปทวงถามความคืบหน้าของคดี
ทั้งที่ปอทเองก็ดีหรือสพชัยพฤกษ์เองก็ดีนะคะ
แล้วก็ทนายรณรงค์ยังฝากเตือนไปคนไปยังที่
คนที่คิดจะซื้อบริการทางเพศด้วยบอกว่า
ลักษณะการกระทำแบบนี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายด้วยนะเพราะฉะนั้นอย่าทำเลยค่ะ